มาถึงช่วงนี้ช่วงที่หลายคนรอคอย
คุณมากกว่า คุณมากกว่า
หยิบปากกากระดาษหรือว่าแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะ
เรามีเรื่องของตัวเลขความเชื่อมาฝากคุณผู้ชม

บุรีรำวัดแทบแตกอะดูสิโอ้โหคนแน่นมาก
นี่คือวัดประหลัดปุ๊กนะฮะที่ตำบลวังเหนืออำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรำ
ชาวบ้านกว่าสามร้อยคนเดินทางไปร่วมทำพิธีอันเชิญต้นตะเคียนขนาดใหญ่
ความยาวเก้าเมตรเส้นรอบวง สองจุดเจ็ดสาม เมตรครับ
ซึ่งนางเงือกเขาบอกว่าได้ไปเข้าฝันคนขับรถแบ็คโฮ
ให้นำขึ้นมาจากน้ำขณะที่ไปขุดลอกสระน้ำบริเวณ ลำต้น
แล้วก็เปลือกของต้นตะเคียนยักษ์เนี่ยขาวโพนไปด้วยแป้ง
เลขโผล่ขึ้นมามี หนึ่งห้า เจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดห้า ก็มีนะครับ
แล้วแต่คุณผู้ชมนะแล้วแต่ความเชื่อนะครับ
บรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็นำสลากกินแบ่งรัฐบาลไปขายกัน
เต็มวัดเลยคนก็ไปซื้อนี่แล้วก็มีอ่างน้ำมงน้ำมนต์ด้วยคนก็ไปดูกันนะครับ
อีกหนึ่งที่ผมพาไปที่เชียงใหม่ครับ ไปที่อำเภอสารพีนะฮะโอ้โหชาวบ้านฮือฮามากเลย
พอทราบว่าที่บ้านของนางมะยุรีโสภาอายุ สี่สิบเก้า ปีเนี่ยนะนะบ้านเลขที่ สามสิบห้า หมู่หนึ่งตำบลหนองแฝกนะครับได้
มีลูกกรอกแมวเก็บไว้บูชาลูกกรอกแมวทั้งสามตัวเนี่ยได้จากแม่แมวที่ตกลูกแล้วก็กลายเป็นลูกกรอก
เพราะว่าสภาพไม่สมบูรณ์ครับนะนางมะยุรีเก็บเอาไว้ตามความเชื่อเขาบอกว่า
ลูกกรอกแมวเนี่ยจะให้โชคลาภพอชาวบ้านรู้ก็ต้องไปสิเออชาวบ้านมีพระมาขอบูชาก็มี
แต่เจ้าของไม่ยอมไม่ยอมให้บูชาค่ะนะครับด้านนักวิเคราะห์ตัวเลขเขาพากันตั้งก็คือ
ไปดูกันก็คือเลขที่บ้านเขาแหละเลขที่สามสิบห้านะครับแล้วก็เอานำลูกกรอกแมวมารวมกัน
แล้วก็ได้เลขเด็ดเสี่ยงโชคกันเลขสามเลขห้าเลขหนึ่งก็ว่ากันไป
ไม่ว่าศาสตร์ไหนก็ลองตีกันดูเนอะอันนี้คือลูกกรอกสามตัวนะครับ
อีกหนึ่งที่ ไปที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
ริมถนนบางปะอินบางบัวทองอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันหน่อยค่ะ
ประชาชนเขาเดินทางไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะที่บริเวณอ่างน้ำมนต์ค่ะ
หลายคนหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายภาพแล้วเอาไปจับคู่คุณ
เอาไปจับคู่ในอ่างน้ำมนต์ปรากฏใช่ปรากฏตัวเลขจากน้ำตาเทียนสีแดงสด
ก็เอาไปเสี่ยงโชคลาภตามความเชื่อกันนะคะ

มีห้ามีสองมีสามมีหกมีหนึ่งแล้วก็มีศูนย์ด้วยเยอะจังเลย

เกือบครบแล้วแต่มันมีเลขทับซ้อนกันอยู่เห็นไหมมันมีเลขห้าเลขสามอยู่เห็นไหม
หลายที่มันจะทับซ้อนเลขหนึ่งด้วยก็มาเนี่ยครับ

เอาปิดท้ายที่สุพรรณบุรีครับ
นี่นักเสี่ยงโชคเขาเริ่มแห่ไปที่วัดถ้ำกระดาน
เพราะว่ามีการจัดงานวันรำลึกราชินีนักร้องลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ปีที่ยี่สิบเจ็ด
ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบหก มิถุนายนก็เดือนหน้านะครับ
แต่ก็มีเลขเด็ดที่คนเขาไปดูกัน
คือก็วันเกิดสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อย
แต่ว่าวันเสียชีวิตคือ สิบสาม มิถุนายน สองพัน
คุ้นใช่ไหมอายุของคุณพุ่มพวงก็สามสิบเอ็ดนะครับ
ตอนเสียชีวิตนะครับวันพระราชทานเพลิงศพ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพัน
แล้วก็หากคุณพุ่มพวงยังมีชีวิตอยู่ปัจจุบันจะอายุห้าสิบแปดปี
มาจริงเนอะ อืมมาครบเห็นไหมมันมีเลขทับซ้อนอยู่
อะไรมาไม่รู้แหละแต่มาจริงเนอะ มาจริง
ขอให้พรุ่งนี้โชคดีทุกคนอย่าลืมติดตามหน้าจอไทยรัฐทีวีบ่ายสองโมงเป็นต้นไป
คุณผู้ชมอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทำได้แต่ต้องอยู่ในความพอดีนะคะ
ไม่ใช่ทุ่มทั้งตัวนะมันมันไม่ได้ก็เอาพอสนุก